ไปโดนเขาล้ออีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด
ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร ต้องมาโศกาน้ำตาเล็ด
นึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำ
น้องไม่จำไว้มั่ง
อยากไปลองเพลิน

พี่เองรักจริงกับชิงชัง
ต้องมานั่งช้ำใจ
ติว่าพี่จนเจ้าจอนี้
แล้วเศรษฐีเป็นไง
เขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทย

โอ้ยแม่พวงมาลัยเออเอย
มันสะใจ ไหมนะ
กลับมาเถอะเธอคนดี
รักพี่นี้ ต่อ
พี่ยอมรับแน่นเข้าเวรรอ
ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ
พี่จะขอรับเอง